หนุ่มหล่อคนนี้ตูมตามยุทธนา
ตอนนี้เขาบอกไม่มีใครมองหน้าตูมตามแล้วนะ

เออมันเป็นคลิปที่แจ๊คแฟนฉันน่ะถ่าย
แล้วก็ส่งไปให้พี่มดดำ
ขออนุญาตใช้ตัวช้างบังนิดนึง
เซ็นเซอร์ไว้นิดหนึ่งก็คือตอนนี้ตูมตามบอกว่า
คือพี่มดดำเนี่ยโพสต์เพราะว่าแจ๊คถ่ายมา
ตูมตามบอกว่าตอนนี้ไม่มีใครมองหน้าแล้วนะ

แต่ว่าตูมตามก็บอกเอาจริงก็ไม่ได้โกรธใคร

ไม่ถือโทษโกรธเครื่องไงเราก็ไม่ได้ไปอะไรกับเขา
แล้วก็แบบขำก็มีให้ผู้จัดการดู

ดูนี่ดิมันแบบอย่างนี้ก็ขำเฉยแต่ว่า

ก็แบบว่าขอจับบ้างอะไรอย่างนี้นู่นนี่นั่น

ก็มีแบบมาพูดจาอะไรแบบอย่างนั้น

ไม่เป็นไรหรอกก็ช่างเขาอะไรอย่างนี้นานาจิตตัง

ไม่ได้ทำอะไรก็คือมองเป็นเรื่องแบบผ่านไป

เรื่องนี้ก็ผ่านไปแหละแต่เรื่องหัวใจเนี่ยปล่อยผ่านไม่ได้
เพราะหลายคนสนใจว่าตอนนี้เนี่ยตูมตามโสดหรือเปล่า

คือจริงแล้วเนี่ยเขาบอกว่าคนที่กำลังคุยกันอยู่
มันยังไม่ได้เรียกว่าแฟนนะสำหรับหนูเล็ก
ว่าแบบเอ๊ะหนูเล็กเนี่ยใช่สาวคนใหม่
ที่จะมาดูแลหัวใจตูมตามหรือเปล่า
แต่ก็ยืนยันนะคะว่าสุดท้ายเป็นแค่พี่น้องที่สนิทกันมากเท่านั้นค่ะ

แล้วก็แบบเวลาอยู่ทำงานด้วยกันอะไรอย่างนี้

ไม่มีครับกลางกองเหรอครับ
ไม่น่าจะมีเกิดขึ้นนะครับ ค่ะแหมก็นะ ไม่รู้ว่าปากแข็งหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวรอดูต่อไปแต่ตอนนี้เป็นแบบน้อง